เดี๋ยวจะพาไปคลายร้อนแอ่นจับปลา
ดีมากเอาไปดูบรรยากาศกันครับ
โอ้นี่มันบักปากกาย
อันนี้คือปลากรายเหรอคะ ปลากรายครับ
กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นลูกชิ้นต่อไปครับ
ตัวโตมากจริง มันทั้งใหญ่ทั้งขาว

ที่นี่ครับเหล่าบรรดาชาวบ้านนับร้อยครับ
เขาบอกว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็น
แล้วก็ลงไปจับปลาในบริเวณสระน้ำสาธารณประโยชน์บ้าน
หนองหัวช้างตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

ก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านครับได้ร่วมกันเปิดสระ
ให้ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และข้างเคียง
นำอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำมาจับปลาคายร้อน
ท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
โอ้ย สี่สิบสี่ จะไหม้แล้วเนี่ย ตายแล้ว

แต่ก็ลงน้ำไปแบบนี้นะครับไปจับปงจับปลาคลายร้อนกัน
ปลาที่ได้ก็มีเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นปลาซิลปลาสร้อยปลาตะเพียนปลาขาว
ปลากลายปลาบึกแล้วก็ปลายี่สก
เยอะเยอะบอกเลยว่าเยอะแต่ว่าถ้าจะลงไปจับสัตว์น้ำที่นี่
ไม่ได้เราไปฟรีนะจ๊ะต้องซื้อบัตรผ่านก่อน
จับปลาด้วยแหเนี่ยซื้อบัตรหกสิบบาทเพราะแหมันใหญ่
แต่ถ้าจับด้วยสวิงก็ซื้อบัตรราคายี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ครับเปิดลงไปให้จับปลาในสระเนี่ย
ช่วงเวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
ทั้งวี่ทั้งวันจับกันไปนะครับเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วจับได้เนี่ย
คนละประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัม เยอะมากนะต่อวันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับคือจับไปแล้วเนี่ยนะหลายคนเขาก็มารวมกัน
เราจับกันได้เท่าไหร่กันนะพวกเราไปรวมตัวกันจับปลาในงวดนี้
เขาบอกแล้วถ้ารวมกันเนี่ยก็สักสี่สิบกิโลกรัมได้
แต่ละตัวเบล่มเทิมเลยปลาตะพงปลาตะเพียนเห็นแล้วแหม
บ้าน เอาไปทอดกันได้ เอาไม่ได้เอาไปทอดเหรอ เพราะเขาเอาแหลงไปเขาต้องไปทอด
เหนื่อยใจจริงต้องตอบคำถามแบบนี้กับน้องใบตองเนี่ยนะ
แต่บางคนเขาได้ไปเยอะก็ไปขายกับพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขามารับซื้อถึงที่บริเวณขอบสระกันเลย

ก็เป็นช่วงเวลาดีที่พวกเราจะได้ไปจับปลาสดจากหนองน้ำนะ
คลายร้อนได้ด้วยเลิศที่สุดคุณผู้ชมค่ะ